เหตุการณ์นี้เนี่ยก็คือสามีระแวงภรรยาที่เป็นคนชอบเล่นเฟซบุ๊ก
เป็นคนชอบแชทไลน์ก็ระแวงว่าจะไปแชทไปคุยกับชายอื่นหรือเปล่า

สุดท้ายนะคะก็ตัดสินใจใช้น้ำมันราดภรรยาแล้วก็ลูกวัยสามขวบ
แล้วภรรยาเสียชีวิตแล้วนะคะ
ญาติญาติก็ส่งเสียงร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าแล้วก็ยังทำใจรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ขณะที่ศพของนางคณิตถาโชติเนศอายุ ยี่สิบสอง ปี
ถูกนำกลับจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีเพื่อไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
นางคณิตถาเนี่ยถูกนายประคองกิจช่วยวัย ยี่สิบหก ปี ผู้ซึ่งเป็นสามีของเธอ
ราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผาทั้งเป็นพร้อมกับลูกชายวัยเพียงแค่สามขวบเท่านั้นค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันมาคบูชาที่ผ่านมานี้เอง
เกิดขึ้นที่ตำบลโนนหนามแข้งอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะคะ
พอฝ่ายหญิงเสียชีวิตลงแล้วค่ะญาติเองก็มีการนำเสื้อผ้าของผู้ตายแล้วก็เด็กชาย
รวมทั้งตุ๊กตาเนี่ยเอาไปเผาทิ้งด้วยเพื่อเตรียมที่จะรอรับศพ
พันตำรวจเอกสว่างจมสมชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญเล่าให้ฟังค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นแล้วเหตุการณ์เป็นแบบนี้ สามีเนี่ยหึงภรรยาแล้วก็ระแวงภรรยา
มีปากเสียงกันบ่อยครั้งเรื่องที่ภรรยาชอบเล่นเฟซบุ๊กชอบแชทไลน์
ระแวงว่าจะไปคุยกับผู้ชายคนอื่น เรื่องนี้แม่ของผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่า
รู้ว่าลูกเขยเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงแล้วก็ขี้หึง วันเกิดเหตุค่ะ
ผู้ตายเนี่ยพาลูกชายวัยสามขวบขี่รถจักรยานยนต์ไปทำบุญ
พาไปเวียนเทียนวันมาคบูชาค่ะทีนี้ตอนกลับมาบ้าน
แม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็งงว่าอ้าวทำไมลูกไม่ไปนอนที่บ้านตัวเองที่อยู่ติดกัน

ข่มขู่บอกว่าจะฆ่า

ให้นอนในห้องแล้วพ่อกับแม่ไปนอนข้างนอก

แล้วมาเจอภรรยากับลูกนอนหลับอยู่

ทั้งภรรยาทั้งลูกเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือ

ตั้งใจว่าจะให้ตายทั้งสามคนไปพร้อมกัน

ปรากฏว่าคนที่เสียชีวิตตอนนี้มีหนึ่งคน

แต่ลูกชายวัยสามขวบตอนนี้เนี่ยอาการก็ยังสาหัสอยู่
และตัวของสามีเองก็ยังอาการสาหัสอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้ตำรวจตั้งข้อหาเจตนาฆ่ากับสามีคนนี้แล้วนะคะ
กรณีที่ทางฝ่ายผู้ต้องหาคือสามีของผู้ตายเนี่ย
ก็ถูกไฟไฟไหม้เช่นเดียวกัน
แต่ว่าทางภรรยาและลูกเนี่ยไหม้มากกว่าทางหมอโรงพยาบาลนะครับ
อำนาจเจริญก็ส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลจังหวัดอุบลราชธานี

ซึ่งเราก็ได้ทำอายัดตัวผู้ต้องหาคือสามีไปที่โรงพยาบาล
เพื่อจะได้ดูอาการซึ่งตอนนี้หมอยังไม่ให้ออกจากโรงพยาบาล

หลังจากนั้นเราก็ได้จะแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาว่า

ส่วนจะไต่ตองไว้ก่อน
ต้องรวบรวมพยานหลักฐานจากการสอบสวนอีกทีครับ
ด้านของนายดาวเรืองโชติเนศพ่อของนายประคองก็บอกนะคะว่า
ตอนนี้อาการของหลานชายน่าเป็นห่วงจริง
เพราะว่าไฟเนี่ยไหม้ไปกว่าร้อยละแปดสิบค่ะ
อาการนี้ถือว่าสุ่มเสี่ยงมากนะคะ
ถ้าไหม้ไปกว่าร้อยละแปดสิบเนี่ยโอกาสเป็นตายเกือบจะเท่ากันเลย
ต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนเรื่องของคดีความก็อยากที่จะให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ

ซึ่งญาติบางคนเองก็บอกเลยนะคะว่า
อยากให้ลงโทษนายประคองให้สะสมที่สุด
เพราะว่าการกระทำนี้ทั้งโหดร้ายแล้วก็ทารุณ
ผู้ที่เป็นภรรยาแล้วก็ลูกแท้ๆของตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้ผู้ใหญ่บ้านนายแถลงกอทองบอกว่านายประคองเนี่ยเป็นหลานชายของนายกอบตแห่งหนึ่งนะคะมีอาชีพขายสินค้าโอท็อป
นายประคองสามีเนี่ยเคยมีพฤติกรรมหึงหวงภรรยา
ทำร้ายร่างกายคนอื่นมาหลายครั้งแล้วค่ะ
แล้วก็ไปตรวจสอบในบ้านของนายประคอง
หัวเตียงเนี่ยมีขวดบรรจุน้ำมันหนึ่งขวด
มีมีดอยู่อีกสองเล่มที่บ้านนะ

แต่ปรากฏว่าก็ภรรยาไม่ได้กลับบ้านไปอยู่บ้านแม่

กินหรือมัน เอิ้นมานอนมัน